เมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวสกิดเจ้าหน้าที่ตำรวจสพหางน้ำสาคร
บอกว่าคุณตำรวจมาดูชาวบ้านหน่อยชาวบ้านเดือดร้อน

นี่ค่ะกรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบหกปี
เธอเล่าบอกว่ามีโจรขึ้นบ้านกลางดึกของวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
เชือกผูกคอเธอหวังจะปลุกปล้ำ
แต่เธอตั้งสติได้พยายามที่จะต่อสู้

เห็นหน้าคนร้ายชัดเจนเลยแล้วก็เอาข้อมูลไปบอกตำรวจ
ว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใครคือคนร้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่า
สื่อนะคะสื่อนำเสนอวันนี้คืบแล้วค่ะมีความคืบหน้านะคะเพราะว่าวันนี้ตำรวจสภ.
หางน้ำสาคอนชัยนาธเรียกเธอเลยนะคะ
เรียกไปที่โรงพักแล้วก็ไปชี้หน้าคนร้าย
ตอนนี้รู้แล้วว่าคนร้ายเป็นใครอย่างไร
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสักประมาณอีก สองสาม วัน
น่าจะสามารถออกหมายจับได้นะคะ
คนร้ายเนี่ยก็เป็นเพื่อนบ้านอายุยี่สิบห้าปีนี่แหละค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเพิ่งที่จะพ้นโทษคดีลักทรัพย์มาได้ประมาณสามเดือน
บ้านก็อยู่ซอยติดกันแอบเข้าไปในบ้าน
หวังจะข่มขืนเธอนะคะตอนที่เข้าไปก็ใช้มือปิดปาก
นี่เธอเอาเชือกมาให้ดูด้วยนะคะเชือกเส้นเมื่อสักครู่นี่แหละ
ที่คนร้ายใช้รัดคอเธอใช้รัดคอเธอเองก็พยายามที่จะดิ้นสู้สุดพลัง
สุดกำลังค่ะเธอใช้เวลาในการต่อสู้สักประมาณห้านาทีนะคะ
จนคือตอนนั้นคนร้ายที่เข้าไปเนี่ยสวมหมวกไอ้โม่งด้วยนะคะ
ใช้กำลังต่อสู้จนกระทั่งหมวกไอ้โม่งของคนร้ายเนี่ย
มันหลุดเธอก็เห็นหน้าเสียว่าคนร้ายเนี่ยเป็นใคร
จากนั้นเธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายตะโกนค่ะตะโกนเรียกคุณแม่ที่ก็พักอาศัยอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ
บอกว่าแม่มีโจรขึ้นบ้านที่สุดแล้วคนร้ายตัดสินใจวิ่งหนี
แต่ทิ้งหลักฐานเป็นโทรศัพท์มือถือเอาไว้นะคะ
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความกับตำรวจสพหางน้ำสาคร
แต่จนถึงตอนนี้เนี่ยคือเรื่องเกิดค่ำคืนของวันที่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
จนถึงตอนนี้สัปดาห์หนึ่งแล้วข้อมูลก็ให้ไปหมดแล้วว่าคนร้ายเป็นใครอย่างไร
ตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้นะคะเธอบอกว่าเธอกลัว
กลัวว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุซ้ำถามว่าเพราะอะไร
ก็เพราะคนก่อเหตุก็เพราะว่าคนร้ายเนี่ยมันยังมาด้มมองอยู่ที่บ้านเธอเลยอะค่ะ
คือมามองแอบซุ่มมองที่ปากข้างบ้านเธอทุกวันนะคะ
เธอเมื่อวานตัดสินใจร้องสื่อมวลชนอีกทางหนึ่ง
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เดินทางไปพูดคุยกับผู้เสียหายไปสอบถามความคืบหน้าเรื่องของคดีความ
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราช่วยเธอนะคะช่วยในการนำเสนอข่าวอีกหนึ่งช่องทาง
เธอบอกว่าเอ๊ะหลังจากที่สื่อออกข่าวไปก็เหมือนว่าทิศทางเป็นไปในทางบวกมากขึ้น
เพราะว่าเพื่อนบ้านซึ่งเป็นคนร้ายเนี่ยไม่ได้แอบมามองเธออีกแล้วนะคะ
คาดว่าอาจจะไปกบดานอยู่บ้านญาติอีกตำบลหนึ่ง
เรื่องคดีความตำรวจสพหางน้ำสาครนะคะล่าสุดได้เรียกตัวเธอไปนะคะ
ชี้หน้าคนร้ายจากทะเบียนราชซึ่งเธอเองเนี่ยคือแหมก็เป็นเรื่องที่
ชีวิตนี้น่าจะไม่ลืมอะนะคะเธอบอกว่าเธอชี้หน้าได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าจะสามารถออกหมายจับได้ประมาณภายใน สองถึงสาม วันนี้
ยังไม่จบนะฮะทีมข่าวเนี่ยไหนก็ลงพื้นที่ไปแล้ว
นอกจากจะคุยกับผู้เสียหายไปคุยกับแม่ค้าขายของชำที่ร้านอาหารแห่งนี้ค่ะ
อายุสักประมาณห้าสิบหกปีแม่ค้าเนี่ยบอกว่าช่วงปีก่อน
ก่อนที่คนร้ายจะติดคุกก็มาก็เคยมาขโมยสุราขโมยบุหรี่
แล้วก็มีดภายในร้านของเธอแล้วด้วยนะคะนำไปขายตามสถานที่ต่าง
พอเธอจับได้ทราบเรื่องก็พยายามที่จะคาดคัน ถาม
จนคนร้ายเนี่ยยอมรับสารภาพว่าขโมยไปจริง สุดท้ายคนร้ายเอาเงินมาคืนห้าร้อย
แล้วเรื่องก็จบไปนะคะเธอบอกว่าไม่ได้แล้วเห็นไหมคะ
เมื่อกี้ต้องติดกล้องวงจรปิด แม้จะเป็นร้านขายของชำเล็ก
ในต่างอำเภอต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็ต้องมีกล้องวงจรปิดแล้วนะคุณ
กลัวสิคะกลัวสิคะว่าคนร้ายอาจจะกลับมาอีกมาก่อเหตุซ้ำค่ะ